กิ่งแก้วสมุทรปราการและพื้นที่ในรัศมี ห้า กิโลเมตร
หลายคนไม่ได้นอนบ้านนะคะแทบจะทุกคนไม่ได้นอนบ้าน
แล้วหลายคนไม่มีบ้านแล้วนะคะ
เราได้ลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหาย
ของบ้านเรือนใกล้กับเหตุการณ์ระเบิดนี่แหละค่ะ
เราไปติดตามรายงานสดสถานการณ์ล่าสุดจากคุณสุชาดาสิริคงนะคะ
รายงานจากซอยกิ่งแก้ว ยี่สิบห้าทับหนึ่งค่ะ เชิญค่ะคุณสุชาดาค่ะ ครับ ค่ะ
ตอนนี้นะคะที่ฉันอยู่ที่ซอยกิ่งแก้วยี่สิบห้าทับหนึ่งนะคะ
ซึ่งในซอยนี้ก็จะมีทั้งชุมชนชาวบ้าน
แล้วก็หมู่บ้านหลายโครงการด้วยกันค่ะที่ได้รับความเดือดร้อน
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะด้านหลังของดิฉัน
ซึ่งห่างจากจุดที่เป็นต้นไฟนั้นประมาณสามร้อยเมตรด้วยกัน
ก็จะเห็นได้ว่ามีกลุ่มควันสีดำนะคะยังคงพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างต่อเนื่องนะคะ
และก่อนหน้านี้นะคะมีเฮลิคอปเตอร์ได้นำน้ำนะคะ
โปรยปลายเพื่อที่จะดับน้ำทางอากาศนะคะเพื่อที่จะให้สารเคมีนั้นลดและเบาบางลง
ซึ่งก่อนหน้านี้ควันนั้นมีสีขาวแล้วนะคะแต่ในขณะนี้ก็กลายเป็นสีดำทั่วทั้งท้องฟ้าแล้วด้วย
จากที่สำรวจชุมชนในพื้นที่นี้นะคะก็ชาวบ้านหลายคนนะคะ
ได้เก็บอบพยพข้าวของออกจากพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
จะมีเพียงชาวบ้านบางส่วนเท่านั้นนะคะที่ขับรถเข้ามาหยิบข้าวของภายในบ้าน
เนื่องจากเป็นห่วงบ้านแล้วก็คิดว่าอาจจะมีการระเบิดขึ้นซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
เกรงว่าจะไม่สามารถเข้ามาภายในบ้านได้อีก
โดยเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะดิฉันได้เข้าไปพูดคุยกับนางสาวดวงรัฐบุญยิ่งนะคะ
อายุสี่สิบแปดปีเจ้าของโรงงานเฟอร์นิเจอร์ใกล้กับโรงงานที่เกิดเพลิงไหม้นะคะ
ซึ่งอยู่ห่างกันประมาณสามร้อยถึงสี่ร้อยเมตรเท่านั้น
เธอเล่าค่ะว่าเมื่อช่วงเวลาประมาณตีสามที่ผ่านมานะคะ
เกิดเสียงไฟประทุดังสนั่นก่อนที่เข้าของของเธอภายในโรงงานนะคะ
จะตกลงมาทั้งฝ้าหลังคาประตูกระจกต่างนะคะแตกกระจาย
แล้วก็คนงานพากันแตกตื่นวิ่งหนีตายออกจากพื้นที่กันไม่คิดชีวิต
ตอนนั้นคิดว่าเป็นแผ่นดินไหวนะคะหยิบจับได้เพียงกระเป๋าสตางค์แล้วก็โทรศัพท์มือถือ
แล้วก็ไปหลบอยู่นอกรัศมีกระทั่งเข้ามาในพื้นที่อีกครั้งนึง

เนื่องจากเป็นห่วงข้าวของโดยเฉพาะชิ้นงานของลูกค้าที่คนงานทำค้างเอาไว้ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเขากันค่ะ
ทีแรกอะมันเป็นประกายไฟค่ะเหมือนอะไรประทุขึ้นระเบิดอะแต่ตอนนั้นอะตอนระเบิดจริงจริงอะ
ยังไม่ได้ยังยังไม่ออกมาแต่ลูกน้องที่นอนอยู่ในบ้านอะ มันบอกว่าคือแบบ
อยู่อยู่ก็พอได้ยินเสียงตึ้มหนึ่งก็คือแบบฝ้าถล่มลงมาหลังคาก็เปิด เลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือกว่าจะวิ่งพอวิ่งออกมาก็คือแบบ
เห็นมันแบบแดงขึ้นเหมือนแบบ แล้วมันก็ค่อยๆตูมตูมขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าเป็นหม้อแปลงธรรมดาแต่จริงๆแต่มันขึ้นหนักๆขึ้นมันมันไม่น่าใช่อะแต่ว่าเรารู้ว่าข้างหลังตรงนี้มันจะเป็นโรงงาน
อย่างเป็นชิ้นงานอะไรอย่างเงี้ยกระจกพวกงานพวกของอะก็คือพังลงพังลงแตกเสียหายหมด แล้วก็ในบ้านพักในห้องของลูกน้องก็คือแบบฝ้าถล่มลงมาหมดเลยค่ะไม่มีตอนนี้ก็คือให้ลูกน้องย้ายรถแล้วก็เก็บของที่จำเป็นออกไปหมดแล้วตอนเนี้ย ตอนนี้ไม่มีไม่มีคนอยู่ในโรงงานเลยค่ะ
ก็คือให้ออกไปหมดเลย เช่นเดียวกับชุมชนวัดกิ่งแก้วนะคะซึ่งห่างจากโรงงานที่เกิดเพลิงไหม้ประมาณหนึ่งกิโลเมตรด้วยกันได้รับความเสียหายเช่นกัน
อย่างเช่นตึกเรืองรุ่งโรจน์นะคะซึ่งเป็นหอพักที่มีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดห้องได้รับความเสียหายเกือบทุกห้องค่ะ
ดิฉันได้พูดคุยกับนายสมพรเกิดฤทธิ์อายุสี่สิบเก้าปีอยู่ที่ห้องห้าสองเจ็ดเขาบอกค่ะว่าเขาอาศัยอยู่ที่ห้องนี้มานานหลายปีแล้วไม่เคยเกิดเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อน
รับตัวเขาเองนะคะไม่มีที่ไปต้องคอยวนเวียนขึ้นไปบนห้องพักเพื่อที่จะไปอาบน้ำบ้างหยิบข้าวของบ้าง
โดยตัวเขาเองนะคะได้พาดิฉันขึ้นไปดูความเสียหายภายในห้องพักของตนเองก็จะเห็นได้ว่าทั้งฝ้าเพดานพัดลมถล่มลงมาเกือบทั้งหมดค่ะ
ระบบสายไฟเสียหายส่วนความรู้สึกของเขาตอนนี้นะคะเขาบอกเขาว่าโชคดีที่มีสติสะดุ้งขึ้นมาทันไม่งั้นเขาคงตายไปแล้วค่ะ
ตอนนั้นผมกำลังหลับเลยครับหลับลึกเลยครับผมแล้วสักพักได้พอประมาณสักประมาณประมาณตีสามครับผม อืม
เสียงปุ้ม ผมก็ลุกพลวดมาลุกมาแล้วก็ มองที่ฝ้ากำลังจะถล่มลงมาครับ
ฝ้าถล่มลงมาผมก็รีบ ประตูออกไปข้างนอกยืนดูข้างนอก คิดว่าแผ่นดินไหว
ตอนนั้นเรารู้หรือยังว่ามีไฟไหม้หรือ ยังยังยังตอนนั้นตอนนั้นยังไม่รู้เลย เพราะว่า ตอน ตอนนั้นเห็นเขาดูว่ากระจกมันแตก
เราก็ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรไงที่จุดพังมาถามว่ามันช่วงช่วงช่วงที่ลงมาเนี่ย
เราลุกทันคือก็ลนมาช่วงที่เรานอนแหละ แต่ว่าเราอะจังหวะพอบึ้มแล้วเราสะดุ้งปุ๊บเราลุกเลย
ลุกแล้วคือมองมองไปเนี่ยฝ้ามกำลังจะยุบตัวลงก็ก็คิดว่าเฉียดเหมือนกันนะ
เพราะว่าฝ้าลงมานี่มันก็คมนะ แต่ว่าจังหวะที่ว่าเราไม่ได้นอนหลับลึกถึงก็แบบว่า
ให้มันหล่นมาทับเรา เราหนีก่อนที่มันจะ ช่วงที่มันกำลังที่ฝ้ากำลังจะลงมาเนี่ย
เรารู้ตัวแล้วไงเพราะว่าเสียงปุ้มเราลุกเลย ค่ะและจากที่ดิฉันได้พูดคุยกับ
ชาวบ้านนะคะที่ได้รับความเดือดร้อนในหลายพื้นที่ด้วยกันพวกเขาต่างพูดเป็นเสียงเดียวกัน
ว่าตอนนี้ภาวนาให้ไฟดับนะคะเพราะว่าไม่งั้นพวกเขาจะเข้าบ้านไม่ได้
รวมถึงคนที่มีสัตว์เลี้ยงนะคะตอนนี้เขาก็ทำได้แค่ปล่อยทิ้งไว้อย่างไกล
แล้วก็สุนัขแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ต้องปล่อยไว้ในพื้นที่
หรือไม่ก็ต้องปล่อยไว้ในภายในบ้านและเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจอีกเรื่องหนึ่ง
ที่คนที่ได้รับความเดือดร้อนเล่าให้กับดิฉันฟังและนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่ซอยกิ่งแก้วยี่สิบห้าทับหนึ่งค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณสุชาดาค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่นะคะ
แล้วก็กำลังจะขนย้ายเนี่ยนะคะมีรายงานแจ้งเข้ามาบอกว่า
ทางสนามบินสุวรรณภูมิค่ะที่ลานจอดรถระยะยาวโซนสี่
แล้วก็ลานจอดรถหน้าอาคารสถานีดับเพลิงนะคะเขามีการเปิดเพื่อที่จะให้เอารถไปจอดไว้ได้นะคะ
คุณผู้ชมก็สามารถนำรถเข้ามาจอดไว้ได้ฟรีนะคะลานจอดรถระยะยาวโซน
และลานจอดรถหน้าอาคารสถานีดับเพลิงรวมถึงกู้ภัยท่ากาศยานสุวรรณภูมิด้วย
สอบถามได้ที่ หนึ่งเจ็ดสองสอง นะคะ ถ้าหากว่าต้องมีการขนย้าย
แล้วก็รถเนี่ยยังไม่รู้จะไปไว้ที่ไหนตรงนี้เขาก็เปิดให้ฟรีค่ะ